ตั้งแต่เวลาประมาณยี่สิบเอ็ดนาฬิกาที่แสงเพลิงลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
และก็จนถึงตอนนี้ก็ยังคงเห็นแสงเพลิงลุกขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าทางเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานกำลังมีการระดมทุกสภากำลัง
เพื่อที่จะระงับแสงเพลิงที่ ลุกโรยชนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูแสงเพลิงที่บริเวณด้านหลังของดิฉันนะคะ
ที่ต้องบอกว่าในขณะนี้ก็ยังลุกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ความสูงของไฟ
ยี่สิบถึงสามสิบ
ต้องได้มีการสั่งอพยพผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยออกจากพื้นที่
เหลือไว้เพียงแค่เจ้าหน้าที่เท่านั้นนะคะเนื่องจากว่าเพลิงเนี่ยปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
จากบ่อสารเคมีที่ไม่สามารถควบคุมได้ตั้งแต่ช่วงบ่าย
เปลวเพลิงเนี่ยเริ่มที่จะขยายวงกว้างอีกครั้งหนึ่งจำนวนสองจุดด้วยกันค่ะ
จุดแรกก็คือจุดที่เกิดเพลิงไหม้เดิมแล้วก็ดับไปเมื่อช่วงเช้า
ซึ่งใกล้กับอาคารสองชั้นอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็คือจุดฝั่งทิศตะวันออก
จุดที่เจ้าหน้าที่ยังคงควบคุมเพลิงไม่ได้นะคะเปลวที่ลุกโชนขึ้นมานี่
สูงกว่ายี่สิบถึงสามสิบเมตรเลยทีเดียวก็เป็นวงกว้างมากมากค่ะ
ที่คาดว่าอาจจะลามไปถึงถังสารเคมีถังที่สามซึ่งข้อมูลวิศวกรรมโรงงานแห่งนี้บอกว่า
ปริมาณของถังที่สามเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านลิตร
แม้ว่าเรื่องนี้ไม่มีใครยืนยันได้ เนื่องจากว่าสารเคมีภายในตัวถัง
ได้ถูกเพลิงไหม้ไปจำนวนมากแล้ว แต่ว่าเจ้าหน้าที่นั้นไม่ต้องการให้เกิดความสูญเสีย
ที่คาดไม่ถึงนะคะจึงต้องสั่งอพยพบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องออกมาทั้งหมดค่ะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะดิฉันเห็นเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ได้มีการเติมรถบรรทุกโฟมดับเพลิงรวมไปถึงรถเคนเนี่ยเข้าไปด้านใน
เพื่อฉีดโฟมสกัดเพลิงอีกครั้งแต่ก็ต้องยอมรับว่าการดำเนินการตรงนี้
ก็ทำได้ด้วยความยากลำบากนะคะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ปภยังคงยืนยันค่ะว่า
พื้นที่อบพยพในขณะนี้ก็ยังอยู่ที่ประมาณห้ากิโลเมตรจากจุดที่เกิดเหตุ
ก็คือโรงงาน ผลิตเม็ดโฟมตรงนี้นะคะซึ่งก็ยืนยันว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลง
แต่ที่ผ่านมาที่มีการรายงานว่าพื้นที่ประสบภัยพื้นที่เสี่ยงภัยที่มีการขยายวงกว้าง
เป็นสิบกิโลเมตรเนื่องจากทิศทางของลมนะคะ
ที่มีการเปลี่ยนทิศทางอยู่ตลอดเวลาขณะเดียวกันทิศทางของลมรวมไปถึง
กรณีที่มีฝนเติมลงมาเมื่อช่วงประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา
ก็ค่อนข้างที่จะส่งผลให้เพลิงนั้นประทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ
ตลอดทั้งคืนนี้ก็คาดว่าเจ้าหน้าที่จะต้องมีการทำงานกันอย่างหนัก
เห็นได้จากเพลิงที่ลุกไหม้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่ามีการประเมินกันว่า
จะต้องเข้าไปปิดจุกวาวของถังที่สามก่อนนั่นจึงจะส่งสัญญาณถึงความปลอดภัยว่า
การเข้าไประงับเพลิงการเข้าไประงับสถานการณ์ตรงนี้
จะมีความคืบหน้าค่ะและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะ
วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ ค่ะขอบคุณคุณวิมลวรรณและทีมข่าวด้วยนะคะ ยี่สิบชั่วโมงแล้วนะคะ ครับ เราก็จะเกาะติดนะฮะท่านผู้ชมครับเกาะติดไปนะครับสถานการณ์นี้เพราะว่านี่คือเรื่องใหญ่แล้วก็มีผู้คนเดือดร้อนเยอะทีเดียวนะครับ ค่ะ